ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุสยองที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เมื่อรถกระบะไปขับทับร่างชายคนหนึ่ง
แล้วก็ลากไปไกลถึงสี่สิบเก้ากิโลเมตร ก่อนจะนำไปทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ ภาพวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนมิตรภาพค่ะเข้าตัวเมืองนครราชศรีมาตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชสีมา จับภาพรถกระบะมิซูบิชิไทรทันสี่ประตูสีดำ
ทะเบียนบใบไม้พอพานหกสองเจ็ดสี่ไม่ทราบจังหวัด ถอยรถออกมาจากที่จอด
แล้วมีศพผู้ชายที่สภาพแหลกเหลวไม่มีศีรษะ หลุดออกมาจากใต้ท้องรถนะคะ อืม
หลังจากนั้นคนขับรถถอยออกมาแล้วก็ขับออกไปจากปั๊มน้ำมัน
เนี่ยค่ะจังหวะนี้คุณผู้ชมค่ะ โอ้คือรอให้รถคันอื่นไปหมดก่อนอะ
แล้วก็ถอยมานะคะ คือไม่ได้ลงมาดูเหตุการณ์เลยอะค่ะ โอ้โห
เนี่ยค่ะแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามีรอยครูดนะคะมีรอยลากออกมาชัดเจนทีเดียว
ศพนี่วงกลมสีแดงให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ
ค่ะ เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนทีเดียว
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลา สามนาฬิกายี่สิบนาทีตีสามยี่สิบที่ผ่านมา
จากนั้นในเวลาต่อมาตำรวจภูธรปากช่องพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพในสภาพแหลกเหลว
วันเดียวกันเนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน
ไปชนคนเดินเท้าจนเสียชีวิตที่ถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม
เข้าอำเภอปากช่องหน้าตลาดขายผลไม้กลางดง
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็หลบหนีไป
จากนั้นรถกระบะมิซูบิชิไทรทันสีดำสี่ประตู
ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ก็ขับทับร่างชายคนนี้ซ้ำไปอีก
จนทำให้ศพเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็ลากไปไกลถึงสี่สิบเก้ากิโลเมตร
จนถึงปั๊มน้ำมันในเขตตำบลลาดบัวขาวที่อำเภอสีคิ้วนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปากช่องนานา
แล้วก็จะตามหารถยนต์คันก่อเหตุชนคันแรกก่อน
แล้วก็รถกระบะมิซูบิชิไททันสีดำที่ลากศพมาทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันด้วย
เพื่อที่จะสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะ ค่ะ